หนึ่งผลงานที่ต้องติดตามแน่นอน
เขาบอกว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์ฟอร์มโตค่ะ
ซุปตา สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ
ก็ได้คิวออนแอร์แล้วกันยายนนี้

อันนี้เป็นภาคต่อจากละครเรื่องคือเธอ
ที่มาริโอยายาเล่นนะคุณผู้ชมค่ะ

ก็ได้อัปเดตภาพเบื้องหลังกองถ่ายเป็นระยะระยะ
บอกเลยว่าเรื่องนี้พี่เคนธีรเดชของเราทุ่มเทมากเลย
โดยเฉพาะการเป็นผู้กำกับละครครั้งแรกค่ะ

รีบถ่ายรีบเสร็จจนได้ฉายา

ส่วนที่จะให้น้องแอบิเกลนะคะลูกสาวแม่ชมเนี่ยเข้าฉากด้วย

เพราะว่านับนิ้วดูคิวแล้วค่ะก็คงไม่ทัน
แต่อย่างไรก็ตามนะคะอาจจะได้เห็นน้องแอบิเกล
ในกิจกรรมโปรโมทละครก็เป็นได้

ดีใจมากครับที่ทางแฟนไทยรัฐทีวีทุกคน
ติดตามข่าวสารของเรื่องซุปตาสองห้าห้าศูนย์อยู่นะครับ
ตอนนี้ก็ถ่ายทำมาเกือบจะเสร็จแล้วครับ

ก็น่าจะได้ชมเร็วนี้เลยครับ

จริงอยากให้เห็นมากเลยครับ
แต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้วครับ
เพราะว่าเหลืออีกไม่ประมาณไม่ถึง สามสี่ คิวก็ปิดกล้องแล้วครับ
ก็ไม่แน่นะอืมไม่แน่ไม่แน่นะ
อาจจะมีกิจกรรมอะไรที่เราอาจจะได้เจอน้องเขาก็ได้นะ
อ่ายังไงก็ฝากให้ติดตามด้วยละกันนะครับ
ติดตามกันด้วยนะคะกันยายนนี้ซุปตาสองห้า
ค่ะเมื่อกี้เชอรี่ถามว่าถ้าแอบิเกลเล่นละครเรื่องนี้

เขาพูดได้ยัง น่าจะประมาณ น่าจะยัง ไม่ได้ พูด ไม่ได้แต่น่าจะร้องได้ยาวอยู่นะ
เออนะคะติดตามกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ